สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในค่ำคืนนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์นะครับ
ตลอดทั้งวันในวันนี้หลายจุดหลายพื้นที่ยังคงต้องเจอกับอากาศที่ยังคงร้อนและอุในช่วงบ่ายนะครับ
และแน่นอนบางจุดบางพื้นที่ก็เริ่มมีฝนโปรยปลายมาแล้ว
หลังจากนี้เป็นต้นไปจะเป็นอย่างไรมาตรวจสอบกันต่อเลยนะครับ
นี่คือการคาดการณ์สถานการณ์อุณหภูมิความร้อนในเมืองไทยของเรานะครับ
อยากให้คุณผู้ชมสังเกตบริเวณตอนกลางประเทศดีนะครับ
ช่วงบ่ายที่ผ่านมาพื้นที่หลายจุดเป็นสีแดงก็คืออากาศค่อนข้างร้อนเลยทีเดียว
หลังจากนี้เป็นต้นไปคำนวณไปช่วงเช้าในวันนี้นะครับ
พบว่าในช่วงเช้าพื้นที่สีเขียวนั้นเริ่มกลับเข้ามาปกคลุมบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
ในพื้นที่ภาคกลางตอนบนภาคอีสานอีกครั้งหนึ่ง
สังเกตพื้นที่สีน้ำเงินดีนะครับนี่คือบริเวณที่มีอากาศหนาว
จะสังเกตว่าหลังจากนี้ถ้าหากเราคำนวณต่อไปเนี่ยนะครับ
พบว่าพื้นที่ที่มีอากาศหนาวจะค่อยเข้ามาแตะบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบน
แต่ว่าตอนกลางวันนั้นยังคงร้อนครับที่เป็นแบบนี้เนี่ยนะครับ
จากว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปปัจจัยที่เหนียวนำความเย็นอย่าง
มวลอากาศเย็นสีน้ำเงินจะค่อยมีการแผลลงมาปกกลุ่ม
บริเวณทางตอนบนครับท้องฟ้ายังคงโปร่งนะครับ
ดังนั้นแดดในตอนกลางวันยังคงร้อนละอุ
แต่ว่าบริเวณตอนกลางของประเทศนะครับในพื้นที่ภาคอีสานตอนล่าง

สังเกตว่าเริ่มมีกลุ่มเมฆเข้ามาปกกลุ่ม
จึงทำให้ความร้อนแรงของแสงแดดในตอนกลางวันนั้น
อาจจะไม่แรงเท่าพื้นที่ทางตอนบน
แต่ว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือความชื้นเยอะแบบนี้

ก็จะมาดันให้ความชื้นเหล่านี้ลอยขึ้นบนท้องฟ้านะครับ

กลุ่มเมฆเหล่านี้เองสามารถที่จะทำให้เกิดเรื่องของลมกระโชคแรงฟ้าร้องฟ้าผ่า

จะพบว่าฝนนั้นมีการเคลื่อนตัวจากฝั่งตะวันออกไปฝั่งตะวันตก

มาดูกันครับว่าจุดไหนที่ต้องระวังฝนกันหน่อย
เริ่มต้นในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกก่อนนะครับ
จุดที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนจังหวัดชนบุรีครับ
จังหวัดระยองจังหวัดจันทบุรี

พื้นที่เหล่านี้ใครที่จะออกไปทำกิจกรรมกลางแจ้ง

ส่วนภาคใต้ครับในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย

จังหวัดนครศรีธรรมราชจังหวัดพัทธลุงนะครับ
นอกจากนี้ยังมีในบริเวณจังหวัดสงขลาปัตตานียะลานราธิวาส
ใครอยู่บริเวณดังกล่าวนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางไปบริเวณดังกล่าว
ก็ต้องดูฟ้าดูฝนติดตามการพยากรอากาศด้วยนะครับ
นี่คือภาพรวมของสภาพอากาศที่ต้องมาย้ำเตือนกันหน่อยนะครับ

สุดสัปดาห์นี้มีการคาดการณ์ว่า
ใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้งซักผ้าล้างรถอาจจะต้องดูฟ้าดูฝนดี
คาดการณ์แบบนี้นะครับว่าช่วงวันศุกร์

โอกาสการเกิดฝนจะเพิ่มมากขึ้นในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
นี่คือข้อมูลการคาดการณ์สภาพอากาศจากปัจจัยณขณะนี้นะครับ
ยังไงใครที่จะทำกิจกรรมต่างต้องหมั่นตรวจสอบสภาพอากาศทุกวันในระยะนี้นะครับ

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ